เอาถามแบบนี้ดีกว่าไปร้านก๋วยเตี๋ยวไปทำอะไรกันคะทุกคน

จะทำอะไรได้ ก็เขานัดไปเคลียร์กัน
วัยรุ่นนัดไปเคลียร์กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหไม่รู้เคลียร์อีท่าไหนเคลียร์ไปสามสิบนัดได้ค่ะ
เจ็บกันไปสามเลยนะคะลองไปดูคลิปหน่อย
ไอหนูอยู่โลกอีกท่าไกร

นี่ค่ะชุดแรกมา สิบเจ็ด สิบแปด นัด นี่นึกว่าดูหนังแอคชั่นนะพี่เบิร์ต

มาอะไรกันเที่ยงคืนแล้วร้านเขาปิด
เออนัดมาเคลียร์กันนี่รถสองคันเห็นบอกว่า
นี่คือซอยท่าอิดในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะ
เสียงปืนนี่ดังลั่นมาเลยค่ะ

เป็นกลุ่มผู้ชายแปดถึงสิบคนขับรถเก่งมาสองคัน
จะเห็นนี่นี่ผู้ชายเสื้อดำเห็นไหมคะผู้ชายเสื้อดำกางเกงขายาวเป็นคนเปิดฉากยิงก่อนปั้งแรกยิงเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แม้มาหลบหลังรถสีดำใช้เป็นโล่กำบังหลังจากนั้นฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวก็ยิงตอบโต้มาปั้งที่สอง
ไล่ยาวไปเลยเอาที่ทีมข่าวเรานับได้เนี่ย

แต่ถ้าฟังจากข้อมูลจริงแล้วเนี่ย
น่าจะเกือบเกือบห้าสิบนัดนะคะ
หลังจากนั้นสองกลุ่มนี้ก็ขึ้นรถเก๋งขับหนีกันออกไปค่ะ
ตำรวจสพบางศรีเมืองลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเลย
สอบสวนพยานเห็นบอกว่ามีการยิงปืนดวนปืนกันอยู่แบบนี้เนี่ย

มีคนเจ็บสามคนคือฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเลยค่ะ
นายภัยรัฐอายุสี่สิบปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวถูกยิงเข้าสะโพกขวา
นายสิริพงศ์อายุสามสิบเจ็ดปีโดนยิงเข้าเข่าซ้ายกับกลางหลัง

กระสุนเข้าหัวนะคะคนนี้อาการโคม่าเลยค่ะ
อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจณตอนนี้
คุณหมอบอกว่าทำได้แค่ยื้อเวลาให้ครอบครัวไปดูใจ
และบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายเพราะกระสุนเจาะเข้าสมองโดยตรงค่ะ
ที่น่าเศร้าคือนายมานพคนนี้เนี่ยเขากำลังจะเป็นเจ้าบ่าวในเดือนสิงหาคมนี้แล้วอะ
ไม่มีโอกาสเลยนะคะเช้าวันนี้ค่ะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเรียกชุดสืบสวนสอบสวน
คลี่คลายคดีมาประชุมสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คราบเลือดยังกองอยู่เต็มร้านเลยนะคะ เขาบอกว่าสองกลุ่มเป็นคนในชุมชนไซม้าค่ะ
มีเรื่องหมางใจกันปีนเกลียวรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ท้าทายกันในโซเชียล
ก่อนเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นแถววัดแดงธรรมชาติเนี่ยนัดต่อยกันตัวต่อตัวก่อน
กับฝั่งนายภัยรัฐที่ลานหน้าเทศบาลไซม้าต่อยไปรอบนึงแล้วแล้วแยกย้ายกันไป
นายภัยรัฐก็กลับมารวมกลุ่มกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะเขาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไง
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ไปตามพักพวกมาสิบกว่าคนกลับมาอีกรอบ
คราวนี้ขับรถกันมาสองคันมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน
แล้วก็อย่างที่เห็นตามวงจรปิดคือเปิดฉากยิงใส่เขาก่อนด้วยนะคะ
สำหรับกระแสข่าวที่บอกว่าคนก่อเหตุเป็นแก๊งขาใหญ่ของนนทบุรี
มีทั้งธุรกิจสีเทามีทั้งยาเสพติดมีทั้งเกี่ยวข้องเท้าแชร์
กลายเป็นปมขัดแย้งเนี่ยตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับทราบรายงานข้อมูลนี้
แต่อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติมยืนยันว่าจะต้องสอบประวัติทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ใครเกี่ยวข้องตรงไหนดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดค่ะ
เกิดเมื่อคืนนะครับเราก็ทำการสืบสวนเป้าหมายเราไปหา
กลุ่มคนที่ก่อเหตุก็ไล่กันแต่เมื่อคืนจนเช้า

มีประเด็นอะไรที่เกี่ยวพันให้เกาะ
ก่อให้คู่ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันเนี่ยเอาหมดฮะ
ได้ข้อมูลจากแม่นายภัยรัฐเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ก็บอกว่าส่วนตัวไม่รู้นะว่าสาเหตุที่มาก่อเหตุ

เพราะเอาจริงกลุ่มคนก่อเหตุก็แก๊งแก๊งเดียวกับลูกแม่แหละแก๊งเดียวแบบไหนอะคะ
ด้วยกันมาตั้งแต่วัยรุ่น แต่ที่สำคัญคือทั้งสองกลุ่มพกปืนกันทั้งสองกลุ่มเลย ไม่รู้เลย มันคบกันมาตั้งอายุสิบสี่สิบห้า
ก่อนมันติดยาด้วยกันในพวกเนี้ยมันฉันขุนมันข้าวมันมาเยอะ พวกไหนพวกที่ก่อเหตุเนี่ยนะเป็นรู้จักกันมาก่อนไหมยายเป็นเพื่อนกันไหม ก็บอกว่าฉันขุนมันมานานทั้งนั้นแหละ
มันคงจะเรื่องอยู่ของกินยาเนี่ยฉันว่า ไม่มึงมึงขายกูกูหักมึงเนี่ยฉันไม่เนี่ย ก็มันนั่นแหละก็สองพวกมันนั่นแหละ เรื่องยงเรื่องยายังไงแม่ลองเล่าให้ฟัง ใครขายใครหักกันนะ
คนที่เสียใจที่สุดน่าจะเป็นครอบครัวนายมานพ

คุณพ่อจำรองอายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว
บอกเมื่อวานลูกชายกลับมาจากทำงาน

พ่อตื่นมาเช้านี้ถึงเพิ่งรู้ว่าลูกพ่อถูกยิง

แต่ที่น่าเสียใจที่สุดก็คือว่าลูกพ่อ

จะแต่งงาน ยี่สิบ สิงหาคมนี้แล้ว
มันอุตส่าห์ทำงานเก็บหอมรอมริบ
เงินค่าสินสอดมาสิบปี
สุดท้ายศูนย์เปล่าหมดเลยเนี่ย

มือยิงที่มันยิงกระสุนเจาะเข้าสมองลูกพ่อเนี่ย
มันใคร อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด แต่ตอนเขาออกไปเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะไปเคลียร์เรื่องอะไรกับใครไม่รู้อะมีแต่เพื่อนโทรมาบอกว่าให้ไปหาหน่อย แล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป คือไปคนเดียวเราก็ไม่รู้เลยไง ภรรยาเขาเล่าอะไรให้เราฟังบ้างไหมฮะ ภรรยาเขาไม่มีอยู่ที่นี่เขายังไม่ได้แต่งงาน ก็จะแต่งเดือนสิงหา